ดูเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องสำคัญนะคะ
มาดูการแถลงภาพรวมจากทางสบคกันก่อนค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สี่พันหนึ่งร้อยแปด รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย ในเรือนจำ สองร้อยยี่สิบเก้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ผู้ติดเชื้อสะสม สองแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบเอ็ด ศพนะคะ รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ศพ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราย
อาการหนัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยสี่สิบห้า ราย
รักษาหายแล้วกับติดเชื้อใหม่เนี่ยมันห่างกันมากนะคะล่าสุดวันนี้เนี่ย
จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องก็แน่นอนว่ามีผลกับเรื่องของเตียงพยาบาลนะฮะ
ในการรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ วันนี้สบค มีการพูดคุยกันเรื่องการจัดเตียง
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าคุยกันมาหลายสัปดาห์แล้ว ซึ่งนายกในฐานะผู้อำนวยการสบคเป็นห่วง
จึงย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเพิ่มศักยภาพขยายเตียงในกรุงเทพและปริมณฑล
เพื่อรองรับผู้ป่วยอาการรุนแรงกลุ่มสีเหลืองและกลุ่มสีแดง โดยมีข้อเสนอแนะจากส่วนที่รับผิดชอบว่าจะพยายามเพิ่มเตียงที่
โรงพยาบาลบางขุนเทียนและราชพิพัฒน์ รวมถึงหารือกับโรงพยาบาลเอกชน
ก็คือมงกุฎวัฒนะและธนบุรีให้ช่วยปรับพื้นที่รองรับ แล้วก็มหาวิทยาลัยอีกสามแห่ง
รวมอีกกว่าห้าสิบเตียงภายในเดือนนี้ แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องบุคลากร
ก็ต้องระดมบุคลากรทั้งจากทหารจากแพทย์ในต่างจังหวัดจากแพทย์จบใหม่
ให้มาช่วยดูแลผู้ป่วยด้วยนะครับรวมถึงเพิ่มทีมสอบสวนโรคด้วย
อย่างที่เรียนย้ำทุกท่านเสมอค่ะว่าเรามีสถานที่เพียงอย่างเดียวไม่ได้
ข้อจำกัดก็คือเรื่องของการระดมบุคลากร ก็มีการพูดคุยกัน
ในแง่ของการระดมบุคลากรจากทุกภาคส่วนนะคะในส่วนของทหาร
หรือบุคลากรสาธารณสุขจากต่างจังหวัด รวมทั้งมีการหารือในส่วนของแพทย์จบใหม่
ที่เพิ่งจะเอ่อสอบเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะระดมสรรพกำลังกันมาช่วยดูแลในส่วนของ
กทมและปริมณฑล และสิ่งสำคัญก็คือในกทมเนี่ยนะคะ
นอกจากการระดมบุคลากรทางการแพทย์ช่วยในเรื่องของการจัดการเตียงให้เพิ่ม
ประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มจำนวนรองรับผู้ป่วยมากขึ้น
โดยเฉพาะในกลุ่มอาการรุนแรงก็มีการพูดคุยกันถึงการเพิ่มทีมสอบสวนโรคด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะว่าเมื่อมีการพบผู้ติดเชื้อ
ที่พื้นที่ใดกลุ่มก้อนไหนก็ตามเนี่ยการระดมสอบสวนโรคถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญ